สัปดาห์นี้เนี่ยวันหยุดยาวติดต่อกันนะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวกันเยอะ
เฉพาะไปสัมผัสอากาศหนาวทางภาคเหนือเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวไปชมเหมยขาบ
ที่มีให้เห็นกันแทบทุกวันเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง
ที่ดอยอินทนนท์แห่งนี้นักท่องเที่ยวเกือบแปดพันคนค่ะ

ท่ามกลางการคุมเข้มตรวจวัดไข้ก่อนจะไปเที่ยวตามจุดต่างๆ
วันนี้นักท่องเที่ยวก็ได้เห็นเหมือยขาบเกาะตามกิ่งไม้ใบย่า
หลายคนเขาก็ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ สอง องศาเซลเซียส
และกิ่วแม่ปานก็วัดได้ สอง องศาเหมือนกัน
มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆค่ะ
ทั้งเรื่องของอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือว่าเพื่ออำนวยความสะดวก
แล้วก็เคลื่อนย้ายถ้าหากว่ามีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ถ้าไปดูที่ยอดภูกระดึงจังหวัดเลยทางภาคอีสานบ้างค่ะ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากตื่นนอนกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะ
ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นนี่แหละค่ะ
ที่นี่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ทุกคนที่ขึ้นไปท่องเที่ยวบนภูกระดึงต้องตื่นเช้า
เดินมารอชมแสงแรกของวันเนี่ยอย่าแบบนี้เลยนะคะ
เพราะว่าสวยงามคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ
ส่วนบรรยากาศที่อุทัยธานีค่ะ
บรรยากาศที่อุทัยบ้างนะคะก็คึกคักไม่แพ้กัน
หลางอำเภอห้วยคดอุทัยธานี
มีแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะคะ
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาถึงก็จะไปกราบ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานใจกลางน้ำพุร้อนสมอทอง ที่นี่มีน้ำแร่ธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวเขาจะไปแช่น้ำแร่กัน
จะแช่เฉพาะเท้าก็ได้จะอาบทั้งตัวก็ได้นะคะ นักท่องเที่ยวที่ไปพักที่นี่เขาเฝ้ารอคอยจะได้เห็นแสงแรกของวัน
ก็เลยพากันกางเต็นท์ตรงจุดนี้กันนะคะ รอบขอบอ่างห้วยขุนแก้ว ก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามแบบนี้นะคะ
และปิดท้ายที่จุดชมวิวหินช้างสีอุทยานแห่งชาติน้ำพองอำเภอบ้านฝางที่ขอนแก่น
ส่วนใหญ่พาครอบครัวมาพักผ่อนที่จุดชมวิวหินช้างสีนะคะ เพื่อชมความงามของหินขนาดใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
รวมทั้งยังไปชมความงามของอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัฐ ตอนนี้มีน้ำสีฟ้าครามสวยเลยนะคะ
ตามจุดชมวิวต่างๆทั้งที่ผาตะวันลับขอบฟ้าหรือที่ผาหมื่นเนี่ย